รุมกระทืบรุมเตะจนสลบ
คาที่สลบแล้วก็ยังคงเตะแบบนั้น

ท้าทายอีกฝั่งหนึ่งในโลกโซเชียล
สุดท้ายก็เป็นแบบนี้ครับ
นี่คือเขาเห็นคนเจ็บเป็นลูกฟุตบอลหรือเปล่าคะ?

คือต้องบอกแบบนี้ว่าเขาสลบไปแล้วนะค่ะ
แล้วก็มากรูมาเตะกันอีกคนละที
ทีบึกบักบึกบักแบบนี้คุณผู้ชม

คือเป็นคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้อีกทีหนึ่งครับ

คือเยาวชนที่โดนกระทืบเนี่ยผมขอใช้เป็นชื่อเอและกันนามสมมุติ
นะถูกกลุ่มคู่อริก็สิบกว่าคนได้ฮะ
รุมกระทืบอยู่แบบนั้นครับลงไปกองกับพื้นโดนนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ
นะฮะสุดท้ายสลบไปจนต้องมีคนนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณผู้ชม
คือแผลฟกช้ำทั้งตัวช้ำในกระดูกนิ้วก็แตกครับนะครอบครัวของเอเนี่ย
แจ้งความแล้วกับตำรวจเพื่อให้ดำเนินคดีแต่เกรงว่าเรื่องมันจะเงียบไง
ก็เลยร้องเรียนเรื่องนี้ไปยังเพจสายใหม่ต้องรอดเพื่อให้เรื่องเนี่ยมันถูก กระเพื่อมหน่อย
แล้วก็เอาตัวคนทำผิดเนี่ยมาลงโทษให้ได้หน้าเขาดูฟกช้ำดำเขียวไปหมดครับ
นะฮะล่าสุดเมื่อวานพ่อของเอเดินทางไปหาทางด้านของเจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอด
คือคุณเอกพบเหลืองประเสริฐช่วยหน่อยเถอะกลัวเรื่องจะเงียบนะฮะ
เอไปเล่าให้ฟังเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบสี่กันยายนตอนนั้นน่ะ
นั่งเล่นมือถืออยู่ที่บ้านนะครับทีนี้มีคนคนหนึ่งชื่อว่าในฟาน
แชทมาทำนองที่ว่าเฮ้ยทักไปด่าทำไมมีอะไรหรือเปล่า
ตนเองก็พยายามอธิบายว่าเฮ้ยผมไม่ได้ทักไปแต่มีคนแอบเข้าไปในมือถือผม
แล้วก็แชทไปในเฟซบุ๊กไปหาคนชื่อฟานแต่ฟานไม่เชื่อ
จนเกิดการท้าทายกันสุดท้ายฟานขี่รถจักรยานยนต์มารับเอที่บ้าน
แล้วเอก็ไปนะฮะเอาตัวไปที่ชุมชนปากเกร็ดร่วมใจเจ็ดที่ปากเกร็ดนนทบุรี
แล้วไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งแล้วบ้านหลังนั้นน่ะ
วัยรุ่นกลุ่มนั้นอยู่กันสิบกว่าคน แล้วเอไปคนเดียว สุดท้ายก็ไม่รอดครับ โอ้โหอ้อ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาโดนรุมกระทืบจนสลบ
พอฟื้นขึ้นมาหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นยังท้าตัวตัวหรือเปล่า
แน่จริงต่อไหมตัวตัวไหมตนเองก็สุดท้ายรับคำท้าไป
แล้วก็ออกไปที่ลานจอดรถย้ำแบบนี้นะโดนกระทืบแล้วหนึ่งรอบ
มีคนหนึ่งท้าตัวตัวแล้วออกไปสุดท้ายไม่ได้ตัวตัวกลายเป็นสิบต่อหนึ่ง
นี่คือรอบสองแล้ว นี่คือรอบที่สองครับโดนกระทืบรอบสองจนสลบแบบนี้ครับ
แล้วยังมีวัยรุ่นคนหนึ่งเอาปืนออกมาจะยิงตอนแรกจะยิงด้วยนะ
แต่พอฟื้นขึ้นมากลุ่มนั้นก็เลยพามาปล่อยตัวแถวบ้านและโทรหาคนรู้จักว่า
มารับเอกลับไปด้วยแต่สภาพเป็นแบบนี้ไง เนี่ยฮะ โอ้โห
ทีนี้เนี่ยพ่อของเอเนี่ยคุณผู้ชมเล่าให้ฟัง
หลังจากรู้เรื่องก็พาลูกไปรักษาแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ปากเกร็ด
เพื่อดำเนินคดีกับคนกลุ่มนั้นเพราะรู้อยู่แล้วเป็นใครนะครับ
แต่ตอนนี้ไม่คืบหน้าเลยประกอบกับตนเองเนี่ยนะฮะ
ต้องเป็นคนไปหาหลักฐานเองทั้งหมดส่งให้ตำรวจ เนี่ยทำไมคำถามคือ
ทำไมตำรวจไม่ช่วยกันสืบหาหลักฐานอันนี้ก็ฝากถามมา
ร้องเรียนมาที่เพจสายใหม่ต้องรอดเพื่อให้ช่วยติดตามคดีนี้หน่อยนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปที่ชุมชนปากเก็ตร่วมใจเจ็ดเพื่อไปตามหากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ผู้นำชุมชนยอมรับว่าเด็กทั้งหมดวัยรุ่นทั้งหมดในคลิปเนี่ย
เป็นคนที่อยู่ในชุมชนนี้จริง
ทีมข่าวก็เดินต่อครับพยายามไปหาตัวนะไปบ้านที่ปรากฏในคลิปปรากฏว่า
มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่แต่ไม่มีใครออกมาแสดงตัวเลยแม้แต่คนเดียว
อีกหลังหนึ่งทีมข่าวก็ไปไปเจอวัยรุ่นหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
แต่ปฏิเสธว่าผมไม่ได้เป็นคนทำผมไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
ซึ่งทางผู้ปกครองเองยืนยันว่าลูกชายไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในคลิปที่เกิดขึ้น
อะเดี๋ยวฝากตำรวจสภ.ปากเกร็ดติดตามคดีนี้หน่อย
คนเจ็บเขารอความเป็นธรรมอยู่นะครับ
จะเป็นเรื่องของการท้าทายในโซเชียลหรือว่ามีปัญหาเรื่องอื่น
ก็ต้องตรวจสอบกันด้วยนะ ยังไงก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปกันด้วยนะคะใช่ครับ